คุณผู้ชมคะลองนึกภาพดูนะคะหัวอกคนเป็นพ่อเห็นลูกสาวเนี่ยโดนสามีไล่ตีไล่ทำร้ายอยู่บ่อย
ล่าสุดลูกสาวทำงานกลับมาบ้านวิ่งร้องไห้มาหาพ่อที่บ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วโดนสามีตี
ว่าสามีเนี่ยเสพยาบ้าแล้วคลุมคลั่งค่ะสามีตามมาถือโชคอัพมอเตอร์ไซค์มาด้วย
พอพ่อเข้าไปห้ามก็ยกมือเงื้อเหมือนจะทำร้ายพ่อพ่อคว้าปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ยิงเข้าขมับเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกเขยเนี่ยอาการสาหัสส่วนตัวพ่อเองก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมของกลาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คนก่อเหตุคือนายสมใจปัฏฐาอายุ หกสิบสอง ปีนะคะ
ถือปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์รอมอบตัวกับตำรวจอยู่คนเจ็บก็นอนโอดโออยู่ในบ้านค่ะ
นายบุญเพ็งมะลิทองวัยสี่สิบสองปีเป็นลูกเขยคนก่อเหตุ
โดนยิงเข้าที่ขมับซ้ายหลายรูอาการสาหัสเลยนะคะ นายสมใจเล่าให้กันตรวจฟังแบบนี้
ลูกเขยเนี่ยนะ ติดยา
เสพยาบ้าเป็นประจำเลยวันไม่ทำงานทำการหรอกเสพแต่ยาอย่างเดียว
เมายาแล้วก็คุ้มคลั่งทำร้ายลูกเมียไอ้เมียที่ว่าก็ลูกพ่ออะ ค่ะ
ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุลูกสาวเนี่ยกลับมาจากทำงานก่อสร้าง
ก็ถูกลูกเขยไล่ตีจนหนีมาหลบที่บ้านพ่อที่อยู่ติดกันพ่อกลับมาจากหวานข้าว
เห็นลูกสาวนั่งร้องไห้อยู่ยังไม่ทันได้ถามถ่ายไอ้ลูกเขยมาแล้ว
ตามมาเลยบอกกลับบ้านมาตามลูกสาวพ่อให้กลับบ้าน
พ่อเข้าไปห้ามสิบอกใจเย็นคุยกันดี
เพราะดูทรงรู้แล้วคลุ้มคลั่งมาค่ะปรากฏลูกเขยเงื้อมือที่ถือโชคอัพมอเตอร์ไซค์อยู่
ทำท่าจะพุ่งเข้ามาทำร้ายพ่อเลยบอกว่าเอามีปืนแก๊ปพิงอยู่ข้างฝา
พ่อหยิบยิงไว้ก่อนเลยพ่อบอกพ่อเสียใจเหมือนกันนะ
พ่อเนี่ยอีกไม่กี่ก็อยู่อีกไม่กี่ปีอะหกสิบสองแล้วอะ
ไม่อยากทำอะไรใครหรอกแต่มันสุดทนจริงจริงอะ
นี่คือนางสุวรรณีปัตถานะคะ แม่ยายของคนเจ็บก็คือภรรยาของคนก่อเหตุนั่นแหละ
นางสุวรรณีบอกโอ้ลูกเขยเป็นอย่างนี้เมายาทีไรไล่ทำร้ายคนอื่นเป็นประจำเลย
ลูกเมียต้องวิ่งหนีกันอยู่บ่อยๆวันนี้นะลูกแม่อุตส่าห์ไปทำงานก่อสร้างกลับมาเหนื่อยๆมา
หาว่าลูกแม่ไปหาผู้ชายไปมีผู้ชายอื่นอืม
เมื่อวานคืนนี้มันก็ไปตีทุบตู้เย็นมัน ผมก็นั่งอยู่นี่ก็ดู
ผมก็ไม่ว่าอะไรที่ทุบตู้เย็นทุบหม้อข้าวไฟฟ้า
เมื่อวานนี้เมียตอนเช้ามาเมียผัดข้าวไว้ให้ลูกกิน เมื่อกี้มันบันดาลโทสะบอกหรือว่าไง
จะมาฆ่าเรามันบันดาลโทษะมันจะมาฆ่าผม
มันจะฆ่าเมียมัน จะฆ่าเมียแล้วใช่ไหม เออฆ่าเมียฆ่า
พ่อตามันบอกมันไม่กลัวพ่อตา
ความคืบหน้าทางคดีนะคะวันนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย
นำตัวพ่อตาคนก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วซึ่งผู้กำกับการสภ.เมืองศรีสะเกษบอกว่า
เขยเนี่ยตรวจสอบประวัติแล้วมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องยาเสพติดจริง
คือโดนจับข้อหาคดียาเสพติดมาสองรอบแล้วอะค่ะแต่อาการตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
ยังสาหัสไม่รู้สึกตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่เบื้องต้นคาดว่าญาติน่าจะมาขอประกันตัว
พ่อตาก็คือคนก่อเหตุน่ะช่วงบ่ายวันนี้ไปแล้วนะคะ